เนื่องในโอกาสวันดีแบบนี้นะคะ
วัน ปีใหม่แบบนี้วันเริ่มต้นอะไรดีๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ
เหล่าดาราค่ะก็มีการอวยพรนะคะ

แต่ว่าแฟนค่ะไม่น้อยใจแน่นอนนะคะ
ดาราเหล่านั้นค่ะมีการอวยพรให้กับแฟนๆของพวกเขาด้วยค่ะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะปีใหม่แล้วนะ

จะมีที่ตรงกลางให้เธอเข้ามาพักใจ เรียกได้ว่า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
อวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะฮะอืม
เจริญในหน้าที่การงานนะฮะ
แล้วปีหน้าเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ขอให้มีความ

แล้วก็อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนคลับที่รัก
แล้วก็ติดตามผลงานกันมาอย่างตลอดอย่างแน่นอนนะคะ
เริ่มต้นที่สาวแบ๊วค่ะออมสุชา

เพราะว่ายกครอบครัวไปเคาน์ดาวน์ถึงซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียค่ะ

แล้วก็แฟนยาวเหยียดเลยค่ะ
ให้มีกำลังใจแล้วก็กำลังกายแข็งแรง
รวมทั้งประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจด้วยค่ะ
ในขณะที่แก้มวิชญานีค่ะ
ขอเป็นตัวแทนแก๊งสี่โพดำ
ยพรให้ทุกคนนะคะมีความสุขมาก

ก็ส่งความรักมาไกลจากอังกฤษเลย
พร้อมขอให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายนะคะ

เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีค่ะ
ส่วนตลกสาวอารมณ์ดีตุ๊กกี้สุดารัฐคนนี้ค่ะ

พร้อมคำโวยพรสวัสดีปีใหม่
สุขสวยรวยรุ่งค่ะ
ด้านนางเอกคนสวยแพนเค้กเขมมะนิดนะคะ
ได้โพสต์ภาพรอยยิ้มสดใสและลงแคปชั่นด้วยค่ะ

โอกาสใหม่ๆกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
ฝากนักร้องสาวรุ่นใหญ่แต่ว่ายังสวยอยู่เลยนะคะ

เริ่มต้นปีใหม่นะคะด้วยการอยู่กับครอบครัว
แล้วก็ขอพรปีใหม่จากคุณพ่อคุณแม่

มีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดปีด้วยค่ะ

ปีใหม่ก็จะได้เห็นบรรยากาศของครอบครัวด้วยนะคะ

พิธีกรสาวจ๋าณัฐาวิรนุช
แล้วก็ดีเจเอกกี้เอกชัย
ขอเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการเอาเลิกเอาชัยค่ะ
ระเวนทำบุญต้อนรับปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะคุณ
อันนี้ดีมากเลยนะคุณ
เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะคะ หลายคนค่ะเลือกที่จะไปทำบุญนะคะ เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะคุณ
อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะคะว่าเธอป่วย
เข้าพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยตอนนี้ถ้าสังเกตให้ดีนะ
สีหน้าสีตาเริ่มดีขึ้นแล้วนะคุณ ใช่คุณค่ะ
ซึ่งเพื่อนสนิทนะคะอย่างพี่เฮเลนปวราเอง
ก็ได้มีการอัดคลิปพี่แอนอังคณาเนี่ย

แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าหายดีเมื่อไหร่

เราไปฟังคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วยเหลือแอนมาตลอดแอนจะไม่ลืมพระคุณเลยค่ะแล้วถ้า
แอนหายออกไปนะคะ มีอะไรให้แอนรับใช้แอนจะทำให้เต็มที่
เลยค่ะแอนจะเป็นจิตอาสานะคะไปช่วยเท่าที่แอนทำได้ นะคะ

นะคะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะ
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป